คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้ค่ะในพื้นที่สภ.บางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกไฟดูดเสียชีวิต
อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เขาเป็นเหมือนเปิดท้ายรถขายก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกับแฟนนุ่ม
ตอนจังหวะที่กินแล้วก็เกิดเหตุเนี่ยฝนยังไม่ตกนะฝนตกหลังเกิดเหตุ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวกันอยู่แฟนหนุ่มบอกว่าถ้ามีมะนาวสักหน่อยคงดี
เธอก็เลยเดินไปจะหยิบมะนาวให้แฟนนุ่มปรากฏว่าไปสะดุดล้ม
แขนซ้ายเนี่ยไปฟาดเอากับท้ายรถกระบะ
แฟนนุ่มไปช่วยแล้วตะโกนว่าไฟดูดไฟดูดเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวรีบถอดปลั๊ก
สุดท้ายเธอเสียชีวิตเลยนะคะก็เลยคาดว่าเสียชีวิตจากการถูกไฟดูดหรือเปล่า
แต่จากการตรวจสอบก็อาจเป็นไปได้ว่าเธออาจจะป่วยเป็นโรคหัวใจ
แล้วมันมีไฟรั่วออกมานิดหน่อยไม่ถึงขั้นที่จะดูดให้เสียชีวิต
แล้วพอไฟมันรั่วออกมานิดหน่อยแบบนี้มือเธอไปโดนแล้วมันไปกระตุ้น
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะแล้วก็เลยเสียชีวิต
ดังนั้นอันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นเพราะไฟดูดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะ
เดี๋ยวต้องรอการชนะสูตรก่อนนะคะ
เหตุสลดนี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานร้านก๋วยเตี๋ยวริมทางค่ะ
เป็นร้านเปิดท้ายเป็นการเปิดท้ายรถกระบะแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยว
หน้าปากซอยบางเลนยี่สิบสามทับสี่ริมถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนิพาดาพลอาสาอายุยี่สิบสี่ค่ะ
หงายท่ามกลางสายฝนโปรยปลายนะคะ
นายกิติเดชทองประเสริฐอายุยี่สิบห้าแฟนนุ่มนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพอะค่ะ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่านายทรงพลรัตนพิทักษ์เล่าให้ฟังว่า
ผู้เสียชีวิตกับแฟนนุ่มมานั่งกินก๋วยเตี๋ยว ตอนนั้นเนี่ยฝนยังไม่ตกนะคะ
แล้วตัวแฟนนุ่มเหมือนกับบอกฝ่ายหญิงว่าถ้าได้มะนาวสักหน่อยคงจะดี
ฝ่ายหญิงก็เลยเดินไปขอมะนาวเพิ่มแต่ปรากฏว่าไปพลาดค่ะ
สะดุดกับคานเหล็กที่ใช้สำหรับล็อกรถจักรยานแล้วก็ล้มลงไป
มือซ้ายไปแตะที่ท้ายรถขายก๋วยเตี๋ยว ตัวแฟนนุ่มเห็นก็วิ่งเข้าไปช่วย
แต่มีกระแสไฟฟ้าดูดก็เลยตะโกนว่าไฟดูดไฟดูด
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยวิ่งไปดึงปลั๊กไฟที่เสาหน้าร้านสะดวกซื้อ
เพราะว่ารถจอดอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะแล้วก็โทรแจ้งมูลนิธิให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลอีก
ผมเห็นพี่ผู้หญิงเขาเดินมาเหมือนก็จะเดินเข้าเซเว่นหรือจะเดินมาสั่งอะไรที่ร้านไม่รู้แล้วเขาสะดุดสะดุดเหล็กสีน้ำเงินล้มน่าจะฟาดเขาเลยคว้าเขาเลยคว้าไอ้กับฝากระบะผมไว้ อ่าฮะแล้วจังหวะนั้นผมผมเห็นเขาล้มพอดีผมก็เลย
เขาจังหวะเดียวกับที่แฟนเขาที่มากินด้วยกันเขาวิ่งเข้ามาถึงตัวพี่ผู้หญิงพอดี
นะฮะฝาหม้อก๋วยเตี๋ยวผมก็หล่นลงพื้นพอผมเห็นแฟนเขาวิ่งมาถึงตัวพี่
ผู้หญิงแล้วผมก็เลยไปหยิบฝาหม้อขึ้นมาวาง พอพี่แฟนแฟนพี่ผู้หญิงเขาจับตัวจับตัวพี่คนที่ล้มเขาบอกว่าไฟดูดผมเลยวิ่งมาดึงปลั๊กออก
เจ้าของร้านบอกว่าดึงปลั๊กออกไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะฝ่ายหญิงก็เสียชีวิตไปเลยอะ
เจ้าของร้านยืนยันว่าถ้าเป็นไฟรั่วจริงเนี่ยไม่น่าจะรั่วจากรถขายก๋วยเตี๋ยวของเขานะ
เพราะเขาพกเครื่องวัดกระแสไฟฟ้าไปวัดด้วยตลอดเพื่อวัดความผิดปกติว่ามีไฟรั่วหรือเปล่า
เพราะว่าเขาต้องนั่งขายบนรถเขาทุกวันไงก็ต้องวัดตลอดว่าเอ๊ะมันไฟรั่วไหมอย่างเงี้ยนะคะ
คือเขายืนยันว่าถ้ารั่วจริงก็ไม่น่าจะรั่วจากรถของเขา

ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปจุดที่ตั้งขายของกันอยู่นะคะ
ร้านนี้เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวหมูเด้งริมทาง
ก็ไปคุยกับแม่ค้าขายอาหารที่อยู่แถวนั้น
นางสาวพรพัฒน์แสงแก้วเขาบอกว่าปกติร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีเรื่องเกิดขึ้นเมื่อคืนนะคะ
เปิดขายตอนเย็นตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป
แล้วก็ช่วงเกิดเหตุเนี่ยตัวนางสาวพรพัฒน์บอกว่า
เขาก็ยืนทำอาหารอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะ
ได้ยินลูกค้าตะโกนบอกกันว่าลูกค้าโดนไฟดูด
ตัวเองก็ได้แต่ชะโงกไปมองไม่กล้าเข้าไปดู
แต่ว่าสักพักหนึ่งก็เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
มาช่วยกันปั๊มหัวใจผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตเอาไว้ได้
นางสาวพรพัฒน์ที่อยู่ร้านใกล้บอกว่าตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่
ไม่รู้ว่าทางร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นน่ะเสียปลั๊กไฟยังไง
ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้

โดนดูดทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
แต่ว่าผู้หญิงโดนแล้วเหมือนผู้ชายเขาจะไปกระชากผู้หญิงออกมา

แต่ผู้หญิงนี่ก็คือนอนลงไปแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ

หนูไม่รู้ว่าเขาต่อกันยังไงค่ะที่ร้านเวลาเขามา
หนูก็ไม่รู้ว่าทางเจ้าของเขาให้ตอบแบบไหน
แต่จุดหลักเนี่ยที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะฮะ
ที่คุณนฤทธบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่จะเห็นที่ล็อกรถจักรยาน

ที่บอกว่าเธอสะดุดนะคะตรงนี้แหละค่ะ
จังหวะก็ไปคว้าเอาท้ายรถกระบะที่เปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ก็เลยคาดว่าไฟน่าจะรั่วจากท้ายรถกระบะหรือเปล่า
อืมนะคะเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อยู่ตรงนั้นก็เป็นอีกคนนึงนะคะ
ที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าวินาทีที่กู้ภัยกำลังช่วยหญิงสาวผู้เสียชีวิตนะคะ
เห็นเลยว่าปั๊มหัวใจอยู่นานเป็นครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้
แล้วก็เห็นเลยว่าแฟนนุ่มนั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ
ตัวเองก็ได้ยินกู้ภัยคุยกันว่าน่าจะเกิดจากไฟดูด
แต่ส่วนตัวบอกว่าคิดว่าไม่น่าจะใช่
น่าจะเป็นเพราะอาการป่วยของฝ่ายหญิงหรือเปล่า
อาจจะเป็นโรคหัวใจอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ยินว่าเขาสะดุดเหล็กแล้วมือไปถามลุงนี่ก็ได้ว่าเออแล้วก็มือกลัว
ผมไม่แน่ใจว่าเพราะว่าผมไม่ไม่เห็นไง
เห็นแต่เขาเล่ามาบอกว่าเออเอามือคว้าใส่รถ
แต่มือไม่ถึงรถแล้วเขาก็ล้มลง
แล้วก็ปั๊มหัวใจกันแล้วจะไม่ฟื้นเลย
น้องคนหนึ่งเขาพูดมาว่าเออสะดุดเหล็กล้ม

มันใช่เหรอผมว่ามันไม่น่าใช่ไฟดูดผมว่าน่าจะเป็นโรคหัวใจมากกว่า
แต่แฟนมีการตะโกนมาว่าไฟดูดอะ
ได้ยินเขาพูดอย่างนั้นนะ
ปกติแล้วเนี่ยร้านค้าจะมาตั้งร้านตรงนี้ประจำแล้วใช้ไฟตรงไหน
ก็ใช้ไฟตึกนี่ครับเสียบตรงนี้มั่งเสียบตรงนั้นมันมีมันมีตู้เสียบอยู่แล้ว
อ๋อ แต่ว่ารถก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ไฟ
ถ้ารถก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ไฟตู้นี้รถอย่างพวกมาขายบาร์บีคิวพวกอะไร
พวกน้ำปั่นเขาก็เสียบตู้นี้มั่งสลับกันเสียบไปไงครับ
จากเหตุการณ์นี้นะคะเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเขตบางใหญ่
ก็ไปตรวจวัดกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ
ปรากฏว่าก็มีไฟรั่วที่ท้ายรถขายก๋วยเตี๋ยวจริงแต่
เป็นไฟที่มีแรงดันไฟฟ้าแค่สามสิบหกโวลต์
ไม่สามารถทำอันตรายให้เสียชีวิตได้

แล้วจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะคะ
ข้อมือซ้ายของผู้เสียชีวิตก็มีร่องรอยถูกไฟดูดจริง

คือมันไม่ใช่แผลคนที่ถูกไฟดูดจนถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ

ทีนี้ก็เลยระบุไม่ได้ว่าเป็นการเสียชีวิตจากไฟดูดหรือเปล่า
ต้องผ่าชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะผู้เสียชีวิตรูปร่างค่อนข้างอ้วนใหญ่นะคะ
อาจจะเป็นไปได้ว่ากระแสไฟฟ้าไปกระตุ้นหัวใจ
ทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะ

อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตก่อนในเบื้องต้นนะคะ

พันธุ์ตำรวจเอกสุรพฤษรอดบำรุงผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรบางใหญ่
เบื้องต้นจากการตรวจสอบไม่มีสายไฟฟ้าอยู่ใกล้กับผู้เสียชีวิตนะคะ
เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็ยืนยันว่ามีเครื่องตรวจสอบกระแสไฟฟ้า

แต่แฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตบอกว่า
แฟนสาวโดนไฟดูดแน่เพราะตอนที่เขาไปช่วยเขาก็ถูกไฟดูดเหมือนกัน
ทีนี้ก็เลยยังสรุปไม่ได้ว่าสาเหตุการเสียชีวิตคืออะไร
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจจากทางนิติเวศนะคะผ่าพิสูจน์อย่างละเอียดก่อน
อาจจะมีความผิดพลาดของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้ไม่แน่ใจ
คือมีไฟฟ้ารั่วไหมมันมีแน่แต่ไม่ได้เยอะมาก
มันจะรั่วจากจุดไหนนะแล้วมันจะเป็นสาเหตุโดยตรงหรือว่าเป็นส่วนกระตุ้น
ทำให้ผู้ตายที่อาจจะมีภาวะทางร่างกายอะไรที่ทำให้เสียชีวิตหรือเปล่า
แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ทำให้คิดได้เนี่ย
ก็คือเรื่องความระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้คงจะต้องไปดูกันแล้ว
ผมเชื่อว่ามีคนที่ดูเราอยู่เยอะที่เปิดร้านเอารถมาทำเนี่ยเป็นเปิดท้ายขายของอะไรพวกนี้

นี่ท่านต้องระวังแล้วเกี่ยวกับเรื่องของฟืนไฟต่างนะครับ